มาดูเรื่องของการทวงหนี้โหดหน่อยฮะ
ทวงเงินทวงหนี้ทวงดอกแล้วไม่ได้เนี่ย
ปรากฏว่าเจ้าหนี้โหดยิงใส่เลยนะยิงใส่ลูกหนี้ที่เป็นผู้หญิงนะฮะ
ยิงใส่ใต้รักแร้ขวาหนึ่งนัด
นะฮะหน้าด้านข้างขวาหนึ่งนัด
จนบาดเจ็บสาหัสคาบ้านแบบนี้
ญาติพี่น้องต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนเรื่องของเงินที่ลูกหนี้ไปยืมมา

หนี้ไปยืมเพื่อเอามาจัดงานศพให้กับสามีที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้น
ดอกเบี้ยโดนหักไป สามพัน แล้วก็โดนเก็บวันละ สี่ร้อย
วันละสี่ร้อยให้จ่ายเนี่ยสามเดือนนะ

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ สิบห้า ตุลาคมนะครับ
นางอุทัยทิพย์อายุสี่สิบแปดปี
ถูกนายทุนเงินกู้นอกระบบบุกยิงฮะกระสุนเข้าสองนัดที่หัวไหล่แล้วก็ใต้รักแร้ขวา
ขณะที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยมาช่วยงานมาช่วยเลี้ยงหลานที่บ้านน้องสาวของผู้บาดเจ็บเองที่ตำบลสาวถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
น้องสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุเกิดจากพี่สาวไปกู้ยืมเงินจากนายทุนเงินกู้นอกระบบมา หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ได้ชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน บาท นะครับอันนี้ฟังทางด้านของลูกหนี้ก่อนนะ คือชำระไปแล้วทั้งเงินต้น หนึ่งหมื่น ดอกเบี้ย สามพัน แต่ทางนายทุนเงินกู้เนี่ยไม่พอใจเพราะต้องการให้ชำระค่าดอกเบี้ยอีกวันละสี่ร้อยบาทเป็นเวลาสามเดือน อืมค่ะ
สี่ร้อยคูณสามเดือนคูณเก้าสิบวันอีก สามหมื่นหกพัน คุณ กู้มาแค่หมื่นเดียวจะให้ใช้ดอกอีก สามหมื่นหกพัน ต้นอีกหมื่นกว่าบาท แล้วดอก ดอกที่เคยใช้ไปอีก สามพัน ใช่ไง ใช่ แต่ใช้ดอกไปแล้วสามพันแล้วนะงั้นแปลว่าถ้าเกิดดอกเพียวๆนี่คือ สามหมื่นเก้าพัน เหรอคุณ โอ้ โอ้โหคุณ แล้วรวมๆไปห้าหมื่นนะ
ส่วนพี่สาวก็ไม่ยอมเพราะว่าได้จ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยไปให้แล้ว
ทำให้นายทุนเงินกู้มาทวงถามให้วันละสี่ร้อยบาท

อีกฝ่ายเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของพี่สาวจอดอยู่หน้าบ้านของน้องสาว

ทีนี้แหละนายทุนก็เลยพังประตูบุกเข้ามายิงเลยนะฮะ หมู่บ้านนี่เขาก็มาตาม คิดว่าเขามาตามคิดว่าเป็นคนคนเดียวกันเขามาตามมันแล้วพี่สาวก็เลยว่าพออยู่บ้านเขาก็เลยฝากเบอร์โทรไว้บ้านนี้เขาเห็นรถพี่สาวเห็นหินเขาเลยสิดึงประตูประตูเลยหลุดออกเขาก็เลยสิเขามาเลยเขาสิเขาไม่ยิงมันจังเลยทะลุไปหอด
ทางญาติญาติก็รีบนำตัวของคนเจ็บมาส่งโรงพยาบาลนะฮะ

นางอุทัยทิพย์คนถูกยิงตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะเราตามตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้นะฮะ
ทางด้านภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ด

สืบสวนสามารถติดตามตัวคนก่อเหตุ

เป็นผู้ก่อเหตุที่ใช้ปืนยิงนางอุทัยทิพย์ได้แล้ว

เบื้องต้นทราบว่าผู้บาดเจ็บกับสามีเนี่ย
รู้จักกับนายอนุซึ่งเป็นนายทุนเงินกู้ที่ก่อเหตุ
ก็ไปกู้เงินมา หนึ่งหมื่น บาทกู้มา สาม ปี
ผ่อนจ่ายเฉพาะเงินต้นดอกเบี้ยไม่จ่าย

ทางฝั่งเจ้าหนี้คนที่ไปจับกลุ่มมาได้เนี่ย

เดี๋ยวจะให้ฟังอีกทีว่าทางฝ่ายเจ้าหนี้
หรือฝ่ายนายทุนว่ายังไงนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการพยายามไปควบคุมตัวนายอนุ
ตอนที่จังหวะไปควบคุมตัวนายอนุหรือคนก่อเหตุเนี่ย
นี่ครับที่นี่ไปดูคลิปนี้กันหน่อยฮะ

ตอนที่จะไปควบคุมตัวนายอนุคนก่อเหตุ
เพราะตำรวจสืบทราบว่าคนก่อเหตุ

หลังเกิดเหตุได้ขับขี่รถจักรยานยนต์
ทะเบียนสองกกบไม้หกสามสามหกขอนแก่น
หนีไปทางบ้านป่าหวายนั่งที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
ห่างจากจุดเกิดเหตุจุดที่นายนุเนี่ย
ยิงลูกหนี้คือสิบกิโลเมตร
จากนั้นนะชุดสืบสวนพร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สภบ้านเป็ดเนี่ยติดตามตัวผู้ต้องหาก็ไปพบรถจักรยานยนต์เนี่ย

แล้วก็ให้พ่อตากับภรรยาของนายนุเข้ามาเกลี้ยกล่อม

ชั่วโมงจึงยอมวางปืน

เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้
แล้วก็ที่เล่าให้ฟังนำไปสอบสวน
พร้อมยึดอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
มีกระสุนปืนในรังเพลิงอีกสามนัด
และกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดในกระเป๋าสะพายอีกแปดนัดนะคุณนะ
ทีนี้ครับนายอนุให้การรับสาภาพ
เสพยาบ้าก่อนที่จะไปทวงเงินด้วยนะ
เสพยาบ้าเข้าไปจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
ขณะขี่ผ่านบ้านของน้องสาวของคนเจ็บ
เห็นรถจักรยานยนต์ของลูกหนี้
ก็คือนางอุทัยทิพย์จอดอยู่หน้าบ้าน
เห็นแล้วล่ะว่านางอุทัยทิพย์น่าจะอยู่ในบ้านนะครับ
ทีนี้ก็เลยไปทวงถามจะเอาดอกเบี้ยที่ลูกหนี้ยังไม่จ่าย
คุยกันไม่รู้เรื่องด้วยความโมโห
ก็เลยควักอาวุธปืนที่พกติดตัวยิงเข้าไปในบ้านเลยนะ
ส่วนมูลเหตุที่เกิดขึ้นทางภูมิกับการของสพบ้านเป็ด
เล่าให้ฟังแบบนี้เกิดจากเรื่องของเงินกู้แหละครับ
เนื่องจากสามีของคนเจ็บหรือว่าสามีของลูกหนี้นั้นเสียชีวิตไปแล้ว

แต่ทีนี้ตัวของนางอุทัยทิพย์ไม่มีเงินจัดงานศพให้สามี
ก็เลยมาขอยืมเงินจากนายนุหนึ่งหมื่นบาท
หักดอกเบี้ยไป สามพัน บาทตอนได้ก็คือได้ เจ็ดพัน บาท
โดยตกลงกันว่างานศพสามีเสร็จจะเอาเงินมาคืนให้ครบ
ปรากฏว่าตัวนางอุทัยทิพย์เนี่ยนะครับ ทยอยจ่ายเงินต้นจนครบ หนึ่งหมื่น บาท
จริงแต่ไม่ยอมจ่ายดอกเบี้ยรายวันวันละสี่ร้อยบาท

ใช่จึงมีการทวงถามเอาดอกเบี้ยที่ตกลงกันไว้
แต่นางอุทัยทิพย์คนเจ็บไม่ยอมจ่าย
ทีนี้นายนุก็เลยมาทวงแล้วเกิดการยิงแบบนี้นะครับ

ก็ตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง
ข้อหาบุกรุกเคหสถานแล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องการปล่อยเงินกู้นั้นผู้ต้องหาให้การบอก
ได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศไต้หวันจึงมีเงินก้อนมา
แล้วมีเพื่อนบ้านและคนรู้จักมาเที่ยวยืม
แล้วก็มีการผ่อนจ่ายมันก็เลยเกิดการปล่อยกู้รายวันแบบนี้
ผู้ต้องหายืนยันไม่มีเจตนาหรือว่าตั้งใจไปยิงนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าโทษหนักตำรวจคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อหานักเลยนะฮะ
อันนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยไง
ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ